ปัญหาเพื่อนบ้านทะเลาวิวาสกันอีกแล้วนะคะ
เบื่อไม้เมากันเขามีปัญหาระหองระแหงกันมานานแล้วแหละ
แต่ว่าล่าสุดกลายเป็นศพนะคะ
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่ยอมแล้วค่ะ

เหตุอุกอาจนี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าห้องแถว
แบ่งให้เช่าในชุมชนวัชรปรานีถนนร่วมมิตรพัฒนา
เขตบางเขนกรุงเทพนี่เองค่ะ

ไปพบศพผู้ตายก็คือนายพัชรพล
พลมณีศักดิ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะสามนัดซ้อน

ส่วนคนก่อเหตุก็เป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละค่ะ
ชื่อว่านายจารึกไม่ทราบนามสกุล
สอบสวนต้นเหตุของเรื่องย้อนกลับไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
ผู้ตายเนี่ยเคยเมาเหล้าเมาเสียงดัง
จนกระทั่งมีปากเสียงกับนายจารึก

ผู้ตายเนี่ยจะใช้ขวดตีหัวนายจารึกจนเลือดอาบ
แล้วใช้ไม้ไปทุบรถของนายจารึก
ได้รับความเสียหายจากนั้นพัชรพลหนีไปเลยค่ะ

หนีไปอยู่กับเพื่อนสาวชั่วคราว
จนกระทั่งย้อนกลับมาช่วงเย็น
ัชรพลหวนกลับมาในชุมชนอีกครั้งหนึ่ง

เครื่องมอเตอร์ไซค์ส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย
เอาล่ะมีปากเสียงกับนายจารึกอีกครั้งหนึ่ง
แต่คราวนี้จารึกบอกว่าจะไม่ยอมถูกกระทำฝ่ายเดียว
เพราะจารึกมีปืนซ่อนติดตัวอยู่ด้วย

เอามายิงหัวนายพัชรพลสามนัดซ้อน
พัชรพลเสียชีวิตคาที่นะคะ
ผมเห็นเขาคนที่เสียเนี่ยเขามาโวยวายโวยวาย

แล้วพักนึงเขาชุดละมุนกันผมก็ได้ยินเสียงปืน

ก่อนหน้านี้เคยเห็นคนที่เสียชีวิตกับคนก่อเหตุเนี่ย ทะเลาะกันมาก่อนไหม
เขาได้ผมไม่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่ได้ข่าวว่าเขาเขามีเรื่องกัน คนตายเขา
คนตายเนี่ยเขาพักอยู่ในชุมชนนี้ไหม
คนตายเขาพักอยู่ในชุมชนนี้ครับผมครับ

แต่เราไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันมาก่อน

หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บนะคะนายจารึกผู้ก่อเหตุรีบกลับเข้าไปในบ้านเลย
เก็บเสื้อผ้าแล้วก็พาลูกสาววัยห้าขวบพร้อมกับครอบครัว
ขับรถกระบะหลบหนีไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สนคันนายาว
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ